อารมณ์ดีเพราะ มีความสุข ไม่มี ทุกข์จะ ให้ไม่ สุข ได้ อย่างไรเพราะ มีความ สุข ก็ ไม่มี ทุกข์ ไม่ สุข ได้ยังไง
อารมณ์ดี อารมณ์ดีกัน แต่เช้าเลยเพราะว่ามาเจอกับเราสามคนแบบนี้นะคะ อารมณ์ดียามเช้า
ยังมีเรื่องราวที่อยากจะให้คุณผู้ชมไปอารมณ์ดี
ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเป็นผู้ถูกรางวัลคุณจะต้องอารมณ์ดีแน่ โอ้มันก็
เราก็เลยอยากจะพาไปหาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เขาบอกว่ามันเป็นแหล่งใหม่ของคนนอกพื้นที่
แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่เชียงใหม่เขาล่ำลือกันมาหนาหูเลยว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มาก
ให้โชคตั้งแต่รางวัลที่สองเลขท้ายสองตัวไปจนถึงรางวัลที่หนึ่งก็ให้มา แล้ว เอาไม่ธรรมดาไปดูกันค่ะ นี่ค่ะสถานที่แห่งนี้คือที่วัดสุ โอ้ให้ หมดแผงเลยเหรอ อยากไปแล้ว
ทราชนะคะหรือว่าวัดป่าแงตั้งอยู่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ที่นี่เนี่ยทางไทยรัฐของเราเคยนำเสนอข่าวนี้
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ย้อนไปก็ สิบหก ปีที่แล้ว หลังจากที่ไทยรัฐนำเสนอข่าวไปเนี่ย ครับ
ก็มีผู้คนมากราบไหว้มาขอโชคขอลาบกันตลอดต่อเนื่องเลย
ที่สำคัญมันมีหลายคนที่ประสบโชคมาตลอดตั้งแต่เลขท้ายสองตัว
รางวัลที่สามเอ่ยรางวัลที่สองยันรางวัลที่หนึ่งก็ได้มาแล้วคุณ
ซึ่งคนที่ได้โชคลาภจากที่นี่เนี่ยเขาก็จะนำเงินมาบริจาคสร้างวัด
ร่วมกับทางผู้ที่มีจิตศรัทธาผู้ใจบุญนะคะเรียกว่าสถานที่แห่งนี้ก็กลายเป็น
แหล่งศักดิ์สิทธิ์ติดอันดับต้นของเชียงใหม่ไปเลย
เนี่ยคุณดูหนังสือพิมพ์ไทยรัฐของเราเนี่ยลงแบบ ต่อเนื่องเลยนะ
ยาวเหยียดเลยล่ะค่ะคุณ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าจากวัดที่ใกล้จะร้างแล้วอะคุณ
กลับกลายมาเป็นวัดที่งดงามแห่งหนึ่งของแผ่นดินล้านนาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ
ซึ่งชาวบ้านที่นี่เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าหลังจากที่เจ้าอาวาสวัดทำความสะอาด
บริเวณต้นโพอายุกว่าสี่ร้อยปีต้นนี้แล้วก็พบโพรงคล้ายกับถ้ำ
หลังจากพบโพรงนะก็พบกับงูคุณ งูเนี่ยมีสีสันสดใสเจ็ดสี
เลื้อยออกมาให้เห็นแต่ว่าไม่ได้ทำอะไรเลื้อยออกมาแบบสงบนิ่ง
ก็เลยแจ้งให้ชาวบ้านรู้เมื่อเรื่องถึงหูของชาวบ้านเท่านั้นแหละค่ะ
ทุกคนก็เลยรีบมาที่วัดมาดูงูกันเนี่ยบางคนก็เห็นงู
บางคนเห็นสองตัวทำให้ผู้คนจากทั่วทุกสารทิศที่เขาได้ยินเสียงลือเสียงเล่าอ้างนี่แหละ
หลังไหลเข้ามาเที่ยววัดแห่งนี้กันโอ้โหเนืองแน่นกันเลยทีเดียวนะคะ
แล้วก็จุดทูปขอโชคขอลาบปรากฏว่ามีผู้ถูกรางวัลมีผู้โชคดี
สมประสงค์กันมากมายเรื่องนี้มันก็เลยฮือหามากครับเอาล่ะงวดนี้
ใครยังไม่รู้จะไปไหน จริงแล้วถ้าเกิดคุณมีโอกาสไปเชียงใหม่
ก็อยากจะให้ไปที่วัดแห่งนี้กันด้วยนะคะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวเชียงใหม่เนี่ย
บอกว่ามันศักดิ์สิทธิ์จริงเพราะว่าเชียงใหม่เองก็มีวัดที่มีความศักดิ์สิทธิ์หลายวัด
ก็เป็นอีกหนึ่งวัดที่อยากจะให้ไปนอกเหนือจากที่วัดดังต่าง
อยากจะให้ดูแล้วใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคุณผู้ชมนะ
คือคนที่เขาถูกเขาก็ถูกไปส่วนคนที่บาดเจ็บกันไปมันก็มีเหมือนกัน
คนถูกบางทีก็ถูกหลายงวดคนไม่ถูกก็ไม่ถูกอย่างนั้นอะ
คือบางคนเนี่ยนะอย่างคนข้างผมเนี่ยจะสาหัสกี่รอบ
แต่ก็ชอบที่จะไปหาเลขเด็ดอยู่ดี
เจ็บแล้วจำคือคนเจ็บแล้วทนก็ดิฉันนี่ไง
มีความหวังในทุกวันนะ